ช่วงนี้มาดูการเมืองกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
คือตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
สารรัฐธรรมนูลมีการอ่านคำพิพากษาคดีที่
พักอนาคตใหม่ไปกู้ยืมเงินหัวหน้าพักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
ตัดสินว่ามีความผิดนะคะถึงขั้นยุบพัก
จนถึงวันนี้นะคะมีการแสดงความเคลื่อนไหว
มีการแสดงความคิดเห็นจากหลายฝ่ายออกมานะคะ
หลังจากมีคำวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่ค่ะ
บรรดาแก่นำพักพลังประชารัฐนะคะ
ที่เดินทางไปสัมมนาเตรียมความพร้อม
รับมือศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จังหวัดชนบุรีนะคะ

จากนี้เสียงของรัฐบาลจะไม่ปริ่มน้ำหลังสสอนาคตใหม่หายไปส่วนหนึ่ง
ขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้ทาบทามเข้าร่วมพัก
ที่พูดประโยคนี้ว่าจะต้องมีการทาบทามเข้าร่วมพัก
เพราะว่าคณะกรรมการของพักสิบกว่าคนก็คือถูกตัดสิทธิ์ไปเลย
แต่ว่ายังคงมีสอสอเหลืออยู่ทีนี้สอสอล่ะจะไปอยู่ที่ไหน
พลังประชารัฐบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการทาบทามส
จากพักอนาคตใหม่มาร่วมพักนะคะ
แต่ที่แสดงความชัดเจนว่าพร้อมอ้าแขนรับ
หากอดีตสสจากพักอนาคตใหม่จะมาสังกัดพักพลังประชารัฐก็คือ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคค่ะ
ฟังเสียงค่ะ เอ๊ะตอนนี้ไม่มีนะแต่ว่าเรา
ก็เปิดกว้างนะเปิดกว้างก็ใครอยากจะมาอยู่ก็อยู่ ใครใครไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาถ้าขออนุญาตก็ทำได้ นะ อะไรนะ ไม่ไม่ต้องจับ สั่งการจับตาเป็นพิเศษไหมคะ สั่งการจับตา
พิเศษนะก็เขาก็ขออนุญาตนะแล้วก็ดำเนินการตามที่มันไม่ไปกัดกีดขวาง
การจราจรอะไรต่างนะ ก็ว่าไปตามนั้น ขณะที่บรรดาสสพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ

สำหรับอดีตสสจากพักอนาคตใหม่
แต่ขอร้องว่าอย่าเอามวลชนลงถนน

ผู้ที่เคยถูกขับออกจากพักทั้งนางสาวกวินาศตาคี
ขณะนี้นะคะอยู่ที่พักพลังท้องถิ่นไทย
ระบุว่ายังไม่ได้ชวนเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะชวนแล้วจะมาหรือเปล่า

อีกหนึ่งคนค่ะนางสาวศรีนวลบุญลือตอนนี้เป็นสอสอพักภูมิใจไทยไปแล้ว
บอกไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า กรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
บอกว่าสอสอที่ไปอยู่พักใหม่จะใช้สีประจำพักอะไรก็ได้
แต่อย่าใช้สีนวลเป็นการแขวะไปสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ขณะที่นายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยยอมรับว่ามีอดีตสสพรรคอนาคตใหม่
เข้ามาหาตัวเองแล้วประมาณสิบคนที่บอกว่าอยากเข้ามาสังกัดพัก
ก็ยินดีต้อนรับค่ะฟังเสียงค่ะ ผมผมไม่เคยติดต่อครับ ก็มีบางคนก็รู้จัก

ก็มีการมองว่ามันเป็นการกันแกล้งหรือเปล่า
เรื่องนี้มีการยืนยันจากนายฉัตรชัยจันทร์พรายศรีหนึ่งในกกตบอกว่ากกตไม่ได้กลั่นแกล้งนะ
เพราะเพียงเป็นผู้เสนอคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูลตามกฎหมาย
และข้อเท็จจริงที่มาจากพักอนาคตใหม่เอง

เพราะเมื่อตรวจสอบพักการเมืองอื่นที่กู้เงินไปแล้ว
มีพักอื่นที่เขากู้เหมือนกันแต่เขากู้ไม่ถึงสิบล้านบาทตามที่กฎหมายห้ามไว้
แต่พักอนาคตใหม่กู้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
นี่เป็นการชี้แจงออกมาจากกกตเนี่ยนะคะ
ขณะที่มีการแสดงความคิดเห็นจากนานาชาติเช่นเดียวกันนะคะ
ของสถานทูตสหรัฐและสถานกงศูนย์ในประเทศไทยค่ะ
ออกแถลงการรับทราบคำพิพากษาของสารรัฐธรรมนูล
ส่วนหนึ่งว่าแม้ว่าสหรัฐไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดในประเทศไทยเป็นพิเศษ
แต่ประชาชนได้ลงคะแนนเสียงเลือกพักอนาคตใหม่
คำพิพากษานี้อาจนำไปสู่การลิดรอนสิทธิ์ของผู้ลงคะแนนเสียงเหล่านั้น
นี่คือคำแถลงการจากทางสหรัฐนะคะ
ก็คือสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเมื่อวานนี้ค่ะห้าโมงครึ่ง
ชื่อประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรมนะคะ
จัดที่ลานปรีดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
คนที่ร่วมงานมีนักศึกษาประชาชนเข้าร่วม
กิจกรรมก็มีการร้องเพลงนะคะมีการจุดเทียน
ซึ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และช่วงบ่ายวันนี้เองค่ะคณะอนาคตใหม่นะคะ

เขาเรียกตัวเองว่าคณะอนาคตใหม่จะเริ่มอภิปราย
ไม่ไว้วางใจนอกสภาเป็นครั้งแรกค่ะ